ตามข่าวกันเลยคุณผู้ชมมีผู้หญิงคนหนึ่งอายุห้าสิบเก้าแล้วครับ
กำลังจะขับรถไปทำธุระอืมสตาร์ทเครื่องชึ่งโอ้โห
ไฟลุกพึบเลยอยู่ไม่ได้ต้องกระโดดหนีตายสิครับ
งงมากตรวจเช็ครถตลอดตรวจสภาพตลอดทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้
ตาย คุณ น่ากลัวมาก โอ้โห รอดมาได้แต่ว่ารถมันก็เป็นรุ่นเก่าหน่อยแหละ
ตายแล้ว นะครับไฟลุกขนาดนี้เลยนะฮะกู้ภัยสว่างประทีปธรรมสถานศรีราชา
ก็ได้รับแจ้งว่ามีเหตุเพลิงไหม้รถยนต์ครับในหมู่บ้านพฤกษชาติเจ็ดหมู่หนึ่ง
บลหนองขามอำเภอศรีมราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุก็เนี่ยฮะชาวบ้านกำลังโอละหมานทีเดียวครับ ช่วยกันยกถังน้ำมัน
ถังน้ำสิฮะพยายามสาดเข้าไปดับดับเพลิงก่อนนะครับ
ซึ่งสภาพนั้นไฟไหม้ห้องเครื่องหมดแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องระดมฉีดน้ำเข้าไปเพื่อสกัดเพลิง
ก็สักสิบห้านาทีก็ควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ไปสอบถามเจ้าของรถนางสุนีปานเรืองอายุห้าสิบเก้าปีบอกว่า
ก่อนเกิดเหตุก็จะเสียบกุญแจสตาร์ทเครื่องปกติ
แต่ว่าระหว่างนั้นเนี่ยเสียงเครื่องมันดังแบบผิดปกติ
สนั่นมากแล้วก็มีประกายไฟขึ้นมาที่บริเวณห้องเครื่อง
จนเกิดไฟลุกไหม้แต่ว่าโชคดีมีสติครับ
กระโดดออกมาได้ทันไม่เช่นนั้นก็คงถูกไฟไหม้
ขารถนี่แหละครับนะฮะก็ปลอดภัยนะ
ใครขับรถยังไงตรวจสอบรถให้ดีว่าพร้อมหรือเปล่า